เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินที่คุณผู้ชมก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น
ก็คือผูกบัญชีธนาคารของเราเอาไว้
หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
สามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้
วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแต่ดูเหมือนว่ายังเงียบเหงาอยู่
ประชาชนยังไม่ค่อยไปลงทะเบียนกันเท่าไหร่นะคะ
เชื่อว่าบางส่วนอาจจะไม่เข้าใจในระบบ
อาจจะกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
ทางธนาคารพาณิชย์ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเร่งประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ค่ะ
ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่เปิดให้ประชาชนที่มาทำธุรกรรมทางการเงิน
เริ่มลงทะเบียนพร้อมเพย์โดยผูกบัญชีเงินฝาก
กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
โดยให้นำเอกสารประกอบการลงทะเบียนก็คือบัตรประจำตัวประชาชน
และสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับเจ้าของบัญชีนะคะ
ธนาคารเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อใช้บริการระบบพร้อมเพย์
แต่ว่าวันนี้ประชาชนที่ไปใช้บริการบางส่วนยังไม่ค่อยเข้าใจ
บางส่วนยังไม่รู้จักพร้อมเพลย์เลยด้วยซ้ำนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ให้มากขึ้นหน่อย
ประชาชนบางส่วนก็ยอมรับว่ายังกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
การทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆเดี๋ยวลองไปฟังความรู้สึกของประชาชนหน่อยค่ะ
แต่พี่ก็ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะมันก็ ไม่น่าทำไง
กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพบอกว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้
ก็จะเป็นช่วงที่แต่ละธนาคารจะต้องประชาสัมพันธ์
สร้างความเข้าใจให้กับประชาชน
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจถึงระบบพร้อมเพย์
เพราะยอมรับว่ายังมีหลายกลุ่มนะคะ

ในการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านพร้อมเพย์
โดยเฉพาะอัตราค่าธรรมเนียมที่ถูกลงค่ะ

ที่คนคนควรจะทำความเข้าใจและรู้จักพร้อมเพย์มากขึ้นนะครับ
ก็เป็นเรื่องดีที่ต้องเรียนว่าทั้งรัฐบาลธนาคารแห่งประเทศไทย

ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือทางภาครัฐก็ร่วมมือกันทำงานทั้งหมดนะครับ
นั้นผมคิดว่าในช่วงต้นนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชน
ทั่วไปทำความเข้าใจว่าพร้อมเพย์คืออะไร
นายปรีดีดาวฉายประธานสมาคมธนาคารไทย
บอกว่าหลังเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ของธนาคารพาณิชย์
มีประชาชนสนใจมากกว่า หนึ่งแสนราย
ก็ถือว่าสูงกว่าที่คาดการไว้ค่ะ
แต่เชื่อว่าระบบจะไม่มีปัญหากับประชาชน
ส่วนประเด็นที่ประชาชนส่วนใหญ่อาจยังไม่เข้าใจระบบธนาคารแห่งประเทศไทย
และสมาคมธนาคารไทยออกแบบคำถามและคำตอบ
ที่เป็นแบบเดียวกันในการให้ข้อมูลของลูกค้า
เพื่อจะได้ชี้แจงในทิศทางเดียวกันนะคะ